คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาตั้งคำถามกันถึง
มูลนิธิกู้ภัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงเอาศพ ไปทิ้งไว้ริมถนน
คือต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เดินอยู่ดีนะ
แล้วอยู่อยู่เขาก็หมดสติล้มหัวฟาดพื้นไปครับคนที่เห็นเหตุการณ์ก็โทร
หนึ่งหนึ่งหกเก้าเรียกกู้ภัยให้มารับร่างไปช่วยเหลือไปโรงพยาบาล
อย่างเงี้นะคะกู้ภัยก็มาปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาร่างขึ้นรถไปเรียบร้อย
แล้วขับไปได้ประมาณสักห้าร้อยเมตรค่ะอยู่อยู่ก็จอดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงมาที่หน้าบ้านหลังนึง
แต่เอาลงมานอนบนพื้นนะแล้วก็มีการปั๊มหัวใจอีกรอบนึง
แล้วก็มาปั๊มหัวใจอีกรอบนึงสุดท้ายมีการคลุมศพต่างคนต่างแยกย้ายกันออกไป
ศพเอาไว้หน้าบ้านหลังนั้นแบบที่ไม่มีคนเข้าใจว่าอ้าวแล้วคุณทิ้งไว้ตรงนี้
ศพต้องทำยังไงต่อแล้วคุณไม่คิดจะเอาศพไปเลยเหรอ
นี่คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ว่าเอาลงมา ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยจังหวะเนี้ย
คือจังหวะที่เคลื่อนย้ายศพลงมาอืมเป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่เห็นรถกู้ชีพมูลนิธิแห่งหนึ่งเนี่ยจอดอยู่ที่หน้าบ้านบ้านใครก็ไม่รู้นะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บลงมาไว้ที่พื้น
แล้วก็มีการปั๊มหัวใจค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถกู้ชีพอีกคัน
ที่เขาจะเอามาไว้ตรวจเวลาที่ว่าไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ที่เป็นชุดขาวเต็มยดนั่นแหละเนี่ยมาแล้วเนี่ยรถคันนี้นะคะมา
แล้วก็ลงมาปั๊มหัวใจกันต่ออีกครึ่งชั่วโมงนี่มาละขนอุปกรณ์มาด้วยนะคะ
ถ้าดูเวลาจากกล้องวงจรปิดก็วันที่สิบแปดเมื่อวานนี้ หนึ่ง ทุ่ม สิบสอง นาทีเนี่ย ประมาณช่วงเวลาเนี้ยทุ่มกว่า ค่ะ ทุ่ม สิบสอง นาที
หัวค่ำเนี่ยค่ะเขาก็รับไม้ต่อกันปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
สักพักนึงเนี่ยค่ะเอาผ้ามาคลุมศพก็คือน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะถึงได้เอาผ้ามาคลุมแบบนี้
ตอนแรกก็คิดว่าเออคงจะคลุมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเอาขึ้นเปรย์เนอะ
แล้วก็เอาขึ้นรถคันใดคันหนึ่งเคลื่อนย้ายกันไป
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รถสองคันนี้เขาก็คุยกันอยู่พักหนึ่งครับ
ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทางค่ะ
แต่ศพยังอยู่ที่เดิม อยู่หน้าบ้านใครก็ไม่รู้
ที่ริมประตูหน้าบ้านถ้าจะเห็นผู้ชายยืนอยู่เนี่ยนะฮะ มีสองคนนะในในประตูคนหนึ่งมั้ง
ใช่ไหมใช่ค่ะในประตูเป็นผู้หญิงแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นเสื้อสีขาวผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านอ่า
เขาก็มายืนดูเหตุการณ์เพราะว่ามันคือหน้าบ้านเขา
ใช่แล้วก็มีไฟมีเสียงวอลแว๊บอะไรเต็มไปหมดเลย
เป็นริมถนนหน้าบ้านเขาเอาไปแล้วเจ้าหน้าที่ไปละคันหนึ่ง

ส่วนคันนี้ยังไฟแว๊บอยู่ยังอยู่
ก็คิดว่าเออเดี๋ยวคงมีการเคลื่อนย้ายแหละ
ประเด็นก็คือ ศพล่ะพี่ เนี่ยเขาหันหันเหลียวหลังเลยนะว่า เอาแล้วยังไงอะ พี่พี่เขาก็ดู
เออ เออเป็นเราเราก็งงนะว่าแล้วจะให้เราทำยังไงต่อ
แล้วมันมาอยู่หน้าบ้านเราแบบพอดีพอดีเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังหน่อยนะฮะผู้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เห็นพี่เขาเดินมาเดินมาเสร็จอยู่เขาก็นิ่งไปเลย
แล้วก็หงายท้องหัวฟาดพื้นอ่าเราก็เลยเรียกหนึ่งหกหกเก้า
พอเรียกเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีมาประมาณห้าหกคัน
มูลนิธิอะไรบ้างอันนี้พี่ไม่แน่ใจ
แต่ทีนี้ก่อนที่ก่อนที่คนเสียชีวิตเนี่ยเขาจะขึ้นรถอะ
เขายังมีชีพจรอยู่พี่เห็นมีการวัดชีพจร
ทีนี้พอเอาขึ้นรถแล้วสักพักหนึ่ง

แต่จริงเขาไม่ได้ถึงเขามาถึงแค่ไม่ถึงสี่แยกลำกระโหลก
คนที่แบบว่าในซอยเขาขี่รถตามมา
ทีนี้เขาเห็นว่ามีการเอาศพลงมาวางไว้หน้าบ้าน

พี่ก็เลยพี่ก็เลยสงสัยสงสัยว่าทำไมศพถึงมาอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าเขาโทรแจ้งโทรแจ้งคณะยาว
แต่ทีนี้ตำรวจยังไม่มาถึงเขาก็ไปกันหมดแล้ว
ผู้ตายเนี่ยคือนายสุรเดชวงสวรรค์นะคะ
อายุสามสิบแปดปีเป็นคนงานเกาะสร้างชาวบุรีรำ
เขาบอกว่าตอนที่ถูกนำตัวขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล

แต่ว่าจังหวะที่ถูกเอามาเคลื่อนย้ายที่หน้าบ้านของเจ้าของบ้านเนี่ย
แล้วก็ถูกปั๊มหัวใจตอนนั้นก็คือเสียชีวิตแล้ว

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ซอยสุเหล่าคลองหนึ่ง
เป็นจุดที่นายสุรเดชผู้ตายล้มศีรษะฟาดพื้นแล้วก็หมดสตินะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เพื่อนร่วมงานต่างสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ทำการเคลื่อนย้ายนายสุรเดชไป
นะแล้วเอาไปวางทิ้งไว้ตรงจุดนั้น

ส่วนความกังวลเรื่องจะเสี่ยงโควิดสิบเก้าหรือไม่
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้
เขาเคยบอกว่าไปหาหมอนะนายสุรเดชเนี่ย

แต่พักหลังเห็นมีอาการขาบวม

คนยังช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ยาดมให้ดม

ติ นั่นแหละแล้วก็ยัง อย่างเงี้ยอยู่มาเป็นพักพัก
ล่าสุดที่ทราบว่าแกไปหาหมอนี่กี่วันที่แล้วคะ

แกบอกไหมว่าไปเพราะอะไรอาการเป็นยังไง

ก็สันนิษฐานจากเบื้องต้นไม่ได้ไม่ได้โควิดแน่นอน

จะไปหาหมอก็ไม่เห็นไม่เห็นเป็นไรเลยนพรัตน์ก็ไปได้ถูกป่ะ
ประวัติก็มีอยู่ในมือซองยาก็มีอยู่ในมือ

จากการที่ว่าเราสังเกตแจงอะ
เมื่อก่อนร่างกายแกจะไม่มีการบวม

เท้าแกบวมประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บวมผิดหูผิดตามากแล้วก็
วมหน้าบวมคอบวมมาก
ตอนนั่งงานก็ข่าวหรือว่าแกเป็นโรคโควิดโควิดนี่แหละ แต่ว่าแกว่าไม่ใช่ แกให้แกให้ดูยาอยู่ ไม่ใช่ถ้า ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

วันนี้ทางเจ้าของบ้านเขาก็ได้นิมนต์พระ
มาทำพิธีเพื่อความสบายใจแล้วนะครับ
แต่ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกสั้นบอกแค่ว่าก็ไม่พอใจอะ
ที่มีการเอาศพมาวางทิ้งไว้หน้าบ้านเขา
ทางมูลนิธินี่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นตัวแทนมูลนิธิกู้ภัยร่มไซนะคะ
ออกมาชี้แจงเลยว่าเขาไม่ได้ทิ้งร่างผู้ตายไว้ในที่เกิดเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขามีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ของโรงพยาบาลในพื้นที่ว่าจะขอเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมาจากพื้นที่
เพราะว่าตรงนั้นคนมุงดูอยู่เยอะเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการติดโควิดสิบเก้า
จังหวะขับมาได้เนี่ยปรากฏว่าชีพจรของผู้บาดเจ็บตอนแรกเนี่ยตก
ก็เลยเคลื่อนย้ายออกมาเพื่อจะทำการปั๊มหัวใจ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โรงพยาบาลมาพอดี

ทีนี้จังหวะที่เห็นว่าเขาทิ้งผู้ป่วยไว้แล้วแยกย้ายกันออกไปเนี่ย
เขาชี้แจงว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
การลำเลียงออกมาเนี่ยมีการประสานงานไปที่ศูนย์เอราวัณ
ทางศูนย์เอราวัณได้จัดรถของโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ
พร้อมทีมเจ้าหน้าที่พยาบาลออกมาณจุดนัดพบ
แต่ระหว่างที่รอและประเมินเนี่ยคนไข้เนี่ย
สัญญาณชีพเนี่ยได้หายไป
แต่ทำไมต้องเอาลงมาทำข้างล่าง
มันทำได้แค่สองนาทีต่อหนึ่งคน
และในการหมุนเวียนขึ้นไปบนรถเนี่ย

จึงนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาช่วยเหลือด้านล่าง
จังหวะมันพอดีครับมันมาอยู่ตรงบ้านประชาชนพอดีนะครับ
มันทำให้เราเนี่ยเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ

ภาพที่ท่านเห็นที่ออกไปในสื่อก็คือภาพนี้นะครับ
ผู้ป่วยนอนเดียวดายเลยครับไม่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะครับ
แต่ก็ยังมีอาสาปอเต็กตึงเดินผ่านเห็นไหมครับ
ไม่ได้เดียวดายไปไหนเลยครับยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ระแวกนั้นในที่เกิดเหตุแต่
มีการเฝ้าระวังเลยขยับรถออกไปบริเวณก่อนถึงแยกลำกะโหลก
เพื่อเว้นระยะห่าง ในการเก็บศพนะครับ
เขาได้มีอาสาสมัครยังไม่ทราบนามชัดเจน
โทรไปว่ามีพยาบาลยืนยันว่า

พอผู้ป่วยไปแค่ขบวนการของรถนอนเขตของปอเต็กตึ๊งในการเก็บศพ
จะมีระยะเวลาขั้นตอนในการเก็บไม่สามารถปล่อยรถออกมาได้ทันที
ต้องมีการยืนยันชัดเจนว่าเคสนี้เป็นหรือไม่เป็น
ฟังคำชี้แจงนะคะเราก็ไปคุยกับญาติของผู้ตายด้วยนะ

ก็เปิดใจสั้นบอกว่าก็ติดตามข่าวเรื่องนี้แล้วแหละ
แล้วก็ได้ฟังเหตุผลที่กู้ภัยมาชี้แจงแล้ว
ส่วนตัวเธอมองว่าถ้ามีการวางแผนการจัดการและการรับมือ
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโควิดอะไรอย่างนี้ได้ดีกว่านี้

และถ้าในวินาทีนั้นเนี่ยนำตัวน้องชายเธอส่งโรงพยาบาลได้ทัน

ที่จริงถ้าพูดถึงเคสอย่างนั้น
เขาน่าจะเอาไปโรงพยาบาลเลยไหม
เขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
แต่ว่าที่เขาทำเสร็จพอมีชีพจรขึ้น
แล้วคุณขับไปประมาณสี่ห้าร้อยเมตรคุณเอาลง
คุณบอกว่าคุณไปนัดเจอกับรถโรงพยาบาลตรงนั้น
ถ้าคุณเลยไปอีกหน่อยนึงเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ใช่ไหม
คุณบอกคุณเตรียมเต็มที่เตรียมพร้อมเต็มที่
แต่ว่าที่คุณทำแล้วคุณจอดลงอย่างนี้
เราว่ามันไม่เต็มที่สำหรับเราอะ
ทีมข่าวเรายังเดินทางไปที่บ้านเข้านะคะตำบลโคกขมิ้น
จังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของนายสุรเดชผู้ตายด้วย
ชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องที่ทราบข่าวก็เดินทางมาให้กำลังใจ
เดยแล้วก็นางสมานพ่อแม่ของนายสุรเดชนะคะ
แม่ของนายสุรเดชก็บอกว่าลูกชายเนี่ยทำงานก่อสร้าง
ไปทำงานที่กรุงเทพได้ห้าเดือนแล้วปกติก็จะติดต่อหาพ่อแม่เป็นประจำอะค่ะ
วันเกิดเหตุแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
กระทั่งลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันเนี่ยโทรมาบอกว่า
สุรเดชเสียชีวิตแล้วแล้วก็ถูกกู้ภัยนำศพไปทิ้งข้างถนนอย่างปริศนา
ตอนแรกแม่ก็เสียใจเหมือนกันนะแต่พอฟังคำชี้แจงแล้วแม่ก็เข้าใจ
ตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวอยากทำก็คืออยากเอาศพของลูกชายกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
แต่พอมันมีประเด็นเรื่องโควิดสิบเก้าขึ้นมาแล้วก็ยังไม่มีผลชนสูตรที่แน่ชัด

ครับ คิดถึงลูก เหมือนลูก
มีพ่อมีแม่

ก็เอาไปถึงโรงพยาบาลก่อนก็ได้
เอามาทิ้งทำไมอย่างนี้

ลูกเลย

ไปไม่ได้หรอกจ้า สาเหตุเนื่องจาก
ให้ครัวโลกนี่แหละจ้ะ
แต่ว่าใจก็อยากไปเผาลูกนะ อยากไปแหละ
สรุปกู้ภัยก็ชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ทิ้งสรุปกู้ภัยก็ชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ทิ้ง
กู้ภัยก็ชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่ได้ทิ้ง
ก็มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยอยู่บริเวณนั้นคอยเฝ้าระวังอยู่ด้วย
แล้วก็ตอนนี้สำหรับการตรวจสาเหตุการเสีย